เอาล่ะถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่ตลอดแน่
งูงูงูมาทุกวันเลยนะคะตั้งสติให้ดีคุณผู้ชม
เวลาเจองูบางทีมันมาในระยะประชิดนะ
อย่างคุณยายคนนี้ค่ะบอกตกอกตกใจงูเข้าบ้าน
แต่สาธุน่าจะมาให้โชคแล้วจ้า
เนี่ยค่ะคุณยายทองสุกบุตรวงอายุเจ็ดสิบหกปีคนนี้แหละค่ะ

แจ้งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานีมาด่วนเลย

งูบุกเข้าบ้านเออเนี่ย
แล้วคุณยายก็บอกว่ากลัวตัวสั่นหลบเข้าไปอยู่ในบ้านนะ
บ้านหลังเนี้ยเลขที่สี่ศูนย์หนึ่งทับสามแปด
หมู่บ้านสวัสดิการทหารบกหมู่แปดชุมชนนอนทันตำบลหมากแข้ง

ฉกแล้ว ฉกกางเกงดีนะเดี๋ยวพี่เขาใส่ขายาว ฉกเกง

มันคืองูลายสอยาวเมตรหนึ่งอะ
กระสอบเตรียมมาอาศัยเข้าไปอาจจะดูแบบ
กระสอบขนาดมาตรฐานแต่งูตัวเล็กนะคะรอบนี้เป็นงูตัวเล็กนะคะ
เข้าไปในบ้านหยิบขนมมาใส่ถุงให้กับเจ้าหน้าที่เป็นการขอบคุณ
แล้วก็บอกเอาไปกินนะกับกาแฟนะนี่นะ
ยายขอบคุณมากเลยสาธุคุณ
ให้โชคดีมีชัยถูกรางวัลกันไป
ลูกหลานมาใส่ใส่เพิงนายเพิ่นก็มาเก็บไอ้ไห้แล้วโชคช้า
สาธุกันไปใครเชื่อเรื่องนี้ก็

ยายบอกอย่างนี้นะคุณใบตองคุณชนะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่ายายไปซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
จะมาเลี้ยงฉลองคนทั้งหมู่บ้าน

เอางี้ ถ้าจะเลี้ยงพวกเราเราต้องทำตามกฎของคุณยาย

ย้ายบ้านไปอยู่แถวบ้านคุณยายไหม
ถ้าคุณย้ายไปแถวนั้นน่ะพี่กู้ภัยเขาจะมาจับคุณไปปล่อยนะ

คุณน่ะเป็นงู
เราหน้าตาเหมือนงูซะงั้น
หรือว่าคุณอยากจะเหมือนตัวอื่น
เอาเป็นว่ายังไงให้คุณยายโชคดีแล้วกัน

คุณยายบอกอย่างนี้ อ่าเอาไปไป
ไปว่ากันเองแล้วกันเรื่องโชคลาภเนาะ